แต่ว่าคราวนี้เป็นเรื่องวอนให้ช่วยเหลือกันหน่อย
มีหมาตัวนึงหัวมันไปเนี่ยไปติดขวดพลาสติกโหลมานานสามวัน
แล้วคุณผู้ชมชาวบ้านเขาก็สงสารอะ

หัวเข้าไปหาของกินแล้วเอาออกไม่ได้
หมาตัวนี้เนี่ยนะคะอายุประมาณสักห้าหกปี
วิ่งอยู่ในสวนปามในตำบลวังไผ่ที่จังหวัดชุมพร

มีเป็นโหลพลาสติกใสครอบอยู่
สะบัดให้ตายยังไงมันก็เอาไม่ออกนะคะ
มันก็ค่อนข้างตื่นตระหนกแล้วก็หวาดกลัวตลอดเวลาเลย
ชาวบ้านบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหมามีเจ้าของหรือเปล่า
แต่ก็เห็นเจ้าตัวนี้มันหากินอยู่บริเวณศาลพ่อตาแดง
ริมถนนห้วยรากยางเขาการร้อง
เสาร์ที่ยี่สิบสามมีนาก็เห็นว่าเอ๊ะปกติก็เป็นหัวหมาดีหรอก
ทำไมอยู่มีโหลพลาสติกมาครอบอยู่ได้
คิดว่ามันคงมุดเข้าไปแล้วเอาออกมาไม่ได้
จะพยายามช่วยกันเอาออกมาให้แล้วนะคะแต่ด้วยความที่มันตื่นกลัว
มันก็ไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยแล้วก็วิ่งหนีตะเลิศเข้าสวนปามไป
เห็นอีกทีคือมันอิดโรยมากแล้วเพราะกินอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ก็เลยอยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือหน่อย
ยิงยาสลบแล้วก็เอาขวดโหลออกจากหัวมันให้หน่อย
ไม่งั้นมันต้องอดตายแน่แน่นะคะก็เอ้าเดี๋ยวคงหมดแรงอะ